แต่งานนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยคนเจ็บอย่างเดียวแต่ต้องวิ่งให้เร็วที่สุด
สี่คูณร้อยต้องมาจับคนคลั่งค่ะ ครับ
ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม
โอ้โห กว่าจะจับได้นี่ชายคลั่งเขาบอกผู้ชายคนนี้คลั่งคล้ายเหมือนองค์ลงอะ
พยายามจะไปนอนกลางถนนเพื่อให้รถทับนะคะแล้วกู้ภัยเนี่ยต้องวิ่งไล่จับ
วิ่งเกือบตายเลยตรงนี้คือถนนหลวงสายสามห้าเจ็ด
สี่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ ผู้ชายคนนี้พอเห็นเจ้าหน้าที่นะ
ตอนแรกไปนอนอยู่กลางถนนเสร็จเห็นปุ๊บลุกวิ่งหนีแล้วก็ร้องลั่นไปตามถนนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องสปีดไล่ตามสุดชีวิตสุดท้ายล็อกตัวเอาไว้ได้ที่เกาะกลางถนนตรงนั้นแหละ
วิ่งไปไกลประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะสองทุ่มคืนที่ผ่านมานี่เองตำรวจสภบ้านค่ายค่ะ
พอไปถึงก็ชายคนนี้เขาอ้างว่าตัวเองชื่อนายช้างอายุสี่สิบเอ็ดปี
แม้แต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะยิ้มระรื่นเลยไม่ ได้สะทกสะท้านครับ
ถามว่าพูดรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องแน่นอนให้การวกไปวนมาค่ะ
แล้วบอกแบบนี้ว่าผมเดินเท้ามาจากย่านเนินพระตำรวจเนี่ยยังไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นนะคะ
เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องลักษณะคล้ายกับเมาสารบางอย่าง
เจ้าหน้าที่ที่วิ่งไล่จับก็บอกว่าในช้างวิ่งหนีสุดชีวิตเลยก็ต้องตามเหมือนกัน
แล้วถามพี่กู้ภัยก่อนเหนื่อยไหมเนี่ยพี่วิ่งขนาดนี้ค่ะ
พี่กู้ภัยที่วิ่งไล่ตามใช่ไหม โอ้โหแล้วเหนื่อยไหมครับเนี่ย ครับผม
เหนื่อยครับผมพี่ครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ไล่ตามแล้วไม่จับคุมตัวเขาไว้เนี่ย
คิดว่าเกิดอุบัติเหตุไหมเกิดครับเพราะว่าเขาวิ่งใส่รถแน่นอน
อืมแล้วนอนกลางถนนด้วยเนอะ ใช่ครับเนี่ยนอนนอนตรงเนี้ย
พี่บอกว่ามาช้าอีกนิดเดียวรับรองวิ่งใส่รถแน่นอนหรือไม่ก็เนี่ย
นอนกลางถนนให้รถเหยียบนะคะนี่ดีนะยังไม่เป็นอะไร
มีชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีเขาบอกว่าในช้างคนนี้ยืนกลางถนนยิ้มไปยิ้มมา
บีบแต่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมอะคุณพอเสร็จแล้วก็ลงไปนอนแผ่หราแบบนี้เลยค่ะ
คุมตัวในช้างไปโรงพักสงบสติอารมณ์กันก่อนแต่เดี๋ยวต้องตรวจหาสารเสพติด แน่นอนนะคะ ครับ
นี่กู้ภัยบอกโอ้ยวิ่งแทบไม่ทันองค์เลยองค์ท่านเนี่ยวิ่งเร็วใช่ไหม
ตอนแรกก็นอนสยะยิ้มอยู่นะฮะตอนหลังแม่วิ่งหนีกู้ภัยซะงั้นนะครับ